พาไปงานวัดหน่อยงานองค์พระปฐมเจดีที่นครปฐมคือเขาจัดเป็นประจำ
งานใหญ่มาก เป็นงานใหญ่มากแล้วจัดยาวนี่จัดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกา
จะยาวไปถึงสองธันวาเก้าวันเก้าคืนคุณผู้ชมแล้วในงานเนี่ยเชื่อไหม
คือคนก็ต้องเดินแบบเบียดกันเลยถูกไหมอันนี้คือเป็นภาพที่เราเห็นจนชินตา
แต่ปีนี้คนก็เดินเบียดแต่ทำไมเงินมันไม่ค่อยเฉียดเข้ากระเป๋าเลย
พ่อค้าแม่ค้าเลยอัดคลิปนี้ค่ะ
ทุกอย่างแล้ว แต่ตอนเนี้ยบอกตรงว่าเครียดหนักๆก็คือองค์พระนครปฐม ขายไม่ได้ไม่ใช่แค่แบงค์เจ้าเดียว เป็นกันแทบทุกร้าน นครปฐมคือที่สุดของแม่ค้าทุกๆคนแล้วตอนนี้ ปล่อยล็อกกันแล้ว ปีหน้าปีหลังนะฮะพ่อค้าแม่ค้าอย่าไปใส่ดันกัน
มันเจ็บบอกเลยมันเจ็บเราเคยเข้าเราขายได้แต่ครั้งเนี้ย
แบงค์เชื่อว่ามันแย่สุดคงไม่เข้าไปเพราะทำใจไม่ได้
ทำใจไม่ได้จริงๆนะคะกับค่าที่สามแสนหกไม่รวมค่าไฟ
ไม่รวมคนงาน ไม่รวมวัตถุดิบ ค่าแรงคนงานวันหนึ่งก็ประมาณห้าหกพัน
แบงค์เชื่อว่า ถ้าจะหมดขาดทุนครั้งนี้ก็ร่วม กระบะคันหนึ่งอะ
โอ้โห นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ๊แบงค์เจ๊แบงค์เนี่ยเป็นลูกเจ๊เดือน เป็นไงล่ะ
เจ้าของธุรกิจเจ๊เดือนทะเลเดือดนี่แหละค่ะที่เขาขายพวกอาหารทะเล
เขาอัดคลิปนี้เขาไม่คิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยคลิปนี้จู่มันจะกลายเป็นไวรัล
มีคนมาดูเยอะมากอะค่ะแล้วเมื่อกี้ที่ได้ยินต้นคลิป
อ้าวไหนบอกว่างานองค์พระปฐมเจดีย์เอาแล้วพูดงานหลวงพ่อโสธรทำไมอะ
คุณผู้ชมคือเจ๊แบงค์เขาต้องไปออกขายหลายที่
เพราะอะไรรู้ไหมไอ้ค่าเช่าที่ที่องค์พระปฐมเจดีมันแพงมาก
กลายเป็นว่าจะต้องไปเช่าที่ไปออกบูธร้านอื่นด้วย
เพื่อหาตังค์หาเงินมาแล้วก็มาจ่ายค่าที่ที่นี่เนี่ย
ดังนั้นนี่เขาก็เลยอยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรแล้วบอกว่าโอ้ที่วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยขายดีหน่อย
ลูกค้ามาต่อคิวรอเยอะแต่ผิดกับงานที่องค์พระปฐมเจดีที่นครปฐมเลย
เมื่อก่อนนะเคยขายได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าแสน
แต่มาปีนี้แสนเหมือนกันแต่ก็แสนสาหัสค่ะคุณผู้ชม
คนเดินมาเที่ยวอย่างเดียวไม่ค่อยมีคนควักกระเป๋าซื้อ
อยากให้ดูบรรยากาศในงานเอาจริงนะคือบรรยากาศในงานอะ
คนก็ดูเดินก็เดินเบียดกันนะไม่ใช่งานแบบโล่งนะคุณผู้ชม
แต่ทำไมอะทำไมคนถึงไม่ค่อยซื้อของเลยไม่มีเงินในกระเป๋าหรือยังไง
แล้วพ่อค้าแม่ค้าจริงเขาจะบอกต่อกันแหละว่าเฮ้ยงานองค์พระปฐมเจดีเนี่ยยังไงก็กำไร
ขายได้วันเป็นแสนเขาก็เวลาเขาปล่อยล็อกทีไม่ใช่ว่าปล่อยล็อกแล้วแบบคุณได้เลยนะ
เกิดสมมุติคุณทัศนัยอยากได้ล็อกเนี้ย ดิฉันไปประมูลมาดิฉันไปได้ล็อกนี้มาก่อน อ่าพอดิฉันไป ได้มาก่อน ครับ
เกิดคุณทัศนัยอยากได้ประมูลต่อสิ คุณใส่ราคามาสิคุณอยากได้เท่าไหร่มันก็แพงขึ้น
แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยของทางเจ๊แบงค์เนี่ยเขาบอกเลยว่าจ่ายค่าที่ไปสามแสนหก
เฮ้ยสามแสนหกนี่แพงมากนะคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดูราคาประมูลในงานองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย
เขามีอยู่ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ ล็อก จริงๆ ราคากลางของเขาก็มีนะ เพราะว่าราคากลางเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นโซนด้านหน้านี่มันจะขายดีหน่อยใช่ไหมคุณ
ราคากลางของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบหมื่นแปดพันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโซนแบบโซนข้างๆ ก็อาจจะแบบ
คุณพุ่งไปจนถึงแปดแสนเก้าเลยนะ ราคามันสูงมาก โอ้โห แล้วมันต้องขายได้กี่บาทถึงจะคุ้ม
แล้วคือเงินเข้าวัดนี่แปดสิบกว่าล้านคุณผู้ชม
คือก็มีส่วนที่แบบเห็นใจแหละรู้ว่าพ่อค้าแม่ค้าเหนื่อยลำบากขนาดไหน
ค้าขายมันมีขาดทุนกำไรแล้วช่วงนี้เศรษฐกิจมันชะลอตัวด้วย
คนก็มาเดินคือเราไปวันธรรมดานะเราไม่ได้ไปวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศสิเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าคนมาเยอะนะ

ถ้าเป็นวันธรรมดามาแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ทีแรกเราจะไปหาเจ๊แบงค์
แล้วก็เลยไปที่บูธเจ๊เดือนทะเลเดือดไงนึกว่าจะได้เจอ
ปรากฏว่าเอ้าเจ๊แบงค์ไปอยู่อีกวัดนึงอะค่ะไม่รู้ว่าไปอยู่วัดหลวงพ่อโสธรหรือเปล่า
เพราะว่าออกหลายบูธเหลือเกินแต่เจอลูกสาวของเจ๊เดือนอีกคนนึงคือคุณพัทรธิดา
บอกว่าไอ้คลิปที่แชร์ออกไปนั่นน่ะมันเป็นคลิปที่เอาจริงแบงค์อัดอั้นอยากระบาย
มันอยู่ที่ความเต็มใจของเราเองแต่ปีนี้ยอมรับจริงขายของไม่ค่อยได้อะ
ยอดขายมันลดฮวบเลย ปกติถ้าเกิดจะขายได้นะ คุณก๊อฟคุณขวัญวันวันหนึ่งเนี่ยต้องเห็นเงินละ
ประมาณวันแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนถึงจะได้กำไรเพราะจ่ายค่าที่แพงถูกป่ะ
แต่กลายเป็นว่าปีนี้ขายได้วันเท่าไหร่รู้ป่ะ วันละหมื่น
คือมันมันเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดเดาไม่ได้หรอกถูกไหม มันเป็นความพอใจของคนว่าเขาจะซื้อไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ใช่ใช่
แต่คุณลองคิดดูเล่นๆสิงานเขาจัด เก้า วัน เก้า คืน เกิดขายได้วันละหมื่น
วันก็คือ เก้าหมื่น ถูกป่ะแต่จ่ายค่าที่ไป สามแสนหก

แล้วก็เลยอยากเชิญชวนค่ะให้คนมาเที่ยวมาอุดหนุนกัน
แล้วบางคนคิดว่าแบบค่าที่แพงค่าของต้องแพงแน่เลย
ไม่เขาบอกว่าเขาขายราคาของปกติวันนี้วันที่สามสิบใช่ไหม
มีงานอยู่อีกนะจนถึงวันเสาร์อะค่ะ
คุณผู้ชมไปได้เลยจัดงานถึงสองธันวานะคะ
มีคนโพสต์อีกมากมายบางทีแบบลงทุนห้าแสน
ต้นทุนซื้อของมาห้าแสนสุดท้ายลงทุนเป็นล้าน
ขายไม่ได้ก็มีแต่เหมือนที่คุณแบงค์บอกว่า
ก็อย่าไปดันกันคืออย่าไปใส่ราคาแข่งกัน
ราคาที่มันจะได้ไม่สูงไปมากกว่านี้